ก็มาเล่าให้

แล้วเขาก็

มาใส่ตลอดเวลา

แบบคุยกันเลยว่าแล้วลูกกลับ

โกรธตัวเองด้วยซ้ำ

ลูก คือหม่าม้าอยาก

ได้ได้

มะม้าได้ดูแล

อยู่กับเราแค่สิบสองปี
น้อยไป มันน้อยไป เรา
เรายังกอดเขาไม่
เลยอะ สวัสดีค่ะ

ให้ข้อมูลผ่านสื่อค่อนข้าง

ขนาดนี้แล้วก็สภาพจิต

ต้องเกี่ยวข้องหรือต้องรับผิดชอบหรือ

อยู่ ก็ก็เดินไปค่อนข้าง
วัยในช่วงช่วงที่ เราตาม

จะเป็นคุณแม่ของน้องคนหนึ่งที่ตาม
ข่าวเป็นเด็กที่ที่เคยอยู่แล้วก็ไม่

ข้อมูลนะคะว่าลูกเจออะไร

มันก็พูดข่าว

ไปเรียนทหารไป
เป็นในร้อยทำไมทำไม

ในขณะที่ข่าวที่ออกมาก็

กับคุณแม่ก้อยนะคะคุณก้อยซึ่งลูกก็

คุณก้อยสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ ค่ะคุณแม่คะ

ดีลูกชายคุณแม่

ประมาณนั้นค่ะ อ่าคุณคุณแม่ลูก
เท่าไหร่คะ ตอนที่เรียนสิบห้าค่ะ
อายุสิบห้า ค่ะตอนที่ขอไป

ไงมีวิธีปฏิบัติ

แม่ทราบก่อนไหมคะไม่ทราบเลยค่ะ

มาเองหรือแม่หาคะแม่หาค่ะ

อ่าก็เลยให้แม่หาสถา

ไปเสิร์ชดูในเน็ตค่ะก็มาเจอ

พรีเซนต์ดูน่าสนใจอะค่ะ อ่าคุณ

เปิดนานยังคะ

ยะเวลาค่ะ อ่าคุณแม่ตอนที่คุณ

เลยป่ะคะ คุยค่ะคุย ตอนตอนนั้นเวลาเขา

เนี่ยค่ะ

ในปีหนึ่งหรือสองปีเนี่ยยัง

แปดคนค่ะอืมค่ะ

แม่ เป็นรุ่นรุ่นไหมแม่

โรงเรียนนี้เนี่ยกี่เดือนหรือว่ายาว
แค่ไหนคะเอ่อหนึ่งปีค่ะ
ต่อต่อหนึ่งคอร์สหนึ่งปีค่ะ และแต่

มีใช่ไหมคะ ก็ถ้าถ้า

ก็ได้ค่ะ อ๋อ

อย่างเงี้ยค่ะอ่าหนึ่งปีหนึ่งปีที่ว่า

ลูกกลับบ้านได้หลายครั้งไหมคะแม่
ไม่อนุญาตให้กลับบ้านค่ะ
ไมอะคะ

บ้านเลยแม่จะโทรคุยกับน้องก็ไม่ได้เพราะว่า

ค่ะ ไม่ให้พกโทรศัพท์แล้วแล้ว

ต้องขอโทรศัพท์คุณครูอะค่ะ

หนึ่งให้คุยโทรศัพท์ได้กี่
ครั้ง ไม่ไม่ไม่ได้กำหนดค่ะ แล้วตอน
นั้นที่คุณแม่ ได้

ไหม ก็ก็ค่อนข้างตกใจ

พูดมาว่าป้องกันการ
เด็กแบบเหมือนแบบ
เด็กอยู่ไม่ได้คิดถึงแม่อะไร

ก็ไม่ให้พกถ้าจะ

ต่อต่อสัปดาห์ต่อเดือนไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะ

ตอนก่อนที่คุณแม่จะส่งน้องไปเรียนลูกคุณแม่ไปเรียนเนี่ยนะคะ

ไปคือไปดูวันนั้นก็เอาน้องไปวันนั้นเลยค่ะเพราะว่า
เราคุยกับครูล่วงหน้าไว้วันสองวันแล้วค่ะแล้วก็น้องอยากไปมาก
น้องก็เก็บเสื้อผ้ารอมาสองวันแล้วอะค่ะ อืมอ๋อแม่แล้ว
ตอนลูกลูกชายทราบเนี่ยนะคะว่าว่าเงื่อนไขเป็นแบบ
นี้ลูกชายคุณแม่โอเคหมดเลยเหรอจ๊ะ

เขาเขาอยากเรียนนะคะ
ไปเรียนหนังสือเลยฮะ ไม่ต้องไปเรียน
ตามปกติ แม่กะว่าให้
น้องดอบเรียนปีนึงอะค่ะให้
น้องดอบเรียนปีนึงเพราะว่าให้น้องติวให้

ดีนะเพราะว่าน้องจะได้มีเวลาติวให้เต็ม
ที่คุ้มอะไรอย่างนี้ค่ะคุณแม่แปล
ว่าลูกชายคุณแม่เนี่ยตอน
ตอนที่จะไปอยู่โรงเรียนนี้แปลว่าเรียนจบมอะไรคะ
มสามค่ะ มสามแล้วก็จริงจริงต้อง
ต่อมสี่ไม่ต่อก็คือไปอันนี้อีกปีนึงเลย
ใช่ค่ะ อ่าเพื่อเพื่อรอที่จะ

ต้องใช่ไหมคะใช่ค่ะอ่าคุณแม่ค่ะ
ตอนที่คุณแม่ไปเจอเนี่ยทางโรงเรียนเขาบอกไหมคะ
ว่าเด็กในคอร์สหนึ่งอย่างเช่นหนึ่งปีเนี่ย
เขาจะอยู่กันทั้งหมดเขารับเด็กทั้งหมดเนี่ย
คนคะ เขาก็บอกเขารับประมาณเนี้ยค่ะสิบคนสิบกว่าคนราวเนี้ยค่ะเขาบอก
ไม่รับเยอะเขากลัวดูแลไม่ไหวอ่า
ตอนที่ จ้ะตอนที่คุณแม่ไปเนี่ยนะคะเขา
ห้องหับสถานที่อะไรเนี่ยคุณแม่
พอใจหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ ห้องค่ะ
ตอนแรกไม่พอใจ
แต่ว่าเขาให้น้อง
อนโถงหน้าบ้านที่เป็นพอเราเดินเข้าไป
ประตูเข้าไปก็เจอเป็นที่เรียนด้วยแล้ว
เป็นที่นั่งเรียนด้วยแล้วก็เป็นที่นอนด้วย

เขากำลังก่อสร้างค่ะค่ะแล้วคุณครูเขา

ห้องที่จะให้พวกน้องน้องนอนแม่ก็คิดว่าอ่าเดี๋ยวมันก็คงเสร็จค่ะค่ะ อ๋อแม่ค่ะ
ตอนที่ไปเนี่ยคุณแม่เจอแบบเหมือนกับ
ทีมงานของเขาหลายคนไหมคะ ตอนที่คุณแม่ไปคุณแม่
เจอแค่คุณครูพิเศษสอนพิเศษคนเดียวค่ะ ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้ชายค่ะ อ๋อคุณแม่ได้

ได้ถ่ายถามเพื่อนข้างบ้านพี่รอป

เลยใช่ไหมว่าอะไรยังไงเป็นยังไงไม่ได้ถามค่ะ
ไม่ได้ถามเลย เพราะเราเราถือว่าเราคุย

มั่นใจเรานะเขาบอกว่ายังไง
ก็เอาอยู่ยังไงก็ต้องติดแน่
อนอย่างเงี้ยค่ะค่ะ เอ๊ะคุณแม่ค่ะตอนที่คุณแม่คุย
ก่อนที่จะไปถึงโรงเรียนเนี่ยนะคะตอนที่คุยเนี่ย

นั่งรออยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ
หา นัดกันก่อนก่อนไปไหมคะ
ก่อนค่ะแต่พอดีคุณครูเขาติดธุระข้างนอกค่ะ อ่าแล้วคุณแล้วที่

หรือว่าในข่าว

ที่บ้าน ไม่เจอค่ะเขาเขาเขาออกไปข้างนอกพร้อมกันหมดเลยสามคน ตอนกลับเข้ามาเขาก็กลับมาพร้อมกัน

เจอค่ะ อ๋อแล้วเราได้นั่งคุยกันไหมคุณแม่

ระยะไหมคะ ก็คุยค่ะคุยเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ

อยู่กันแบบครอบครัว อยู่ อืม

มีแน่นอน ค่ะ อ๋อ แล้วแล้ว

ละเอียดค่ะเพราะว่าเขาก็ทำงาน

ก็ไม่ได้คุยค่ะอืมเอ๊ะคุณแม่

ไหมว่าเขาเคยเรียนอะไรมา
เขารู้จักหน่วยไหนทหารคนไหน

ตอนนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรค่ะไม่ได้คุยค่ะ

มีใส่เครื่องแบบอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็
ทำให้เรามั่นใจเนอะว่าเขา คงเป็นนายทหาร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เครื่องแบบทหารเหรอคะ?

เครื่องแบบที่แม่เห็นใน
ถ่ายในรูปถ่ายมัน

เครื่องแบบอะไรวะเป็นเครื่องแบบนักเรียนเหรอ ที่เราเห็นในรูปถ่ายอะ

นะคะดูคุณแม่ก็คือคุยกัน
แต่คุยก็ไม่ได้ลึกซึ้งเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นรับปากรับคำว่าจะดูแลไม่ต้องห่วง
ใช่ค่ะ อ่าแม่ค่ะทีนี้พอน้องเอาล่ะ เสร็จแล้วเอาอยู่นะลูกเริ่มต้นปุ๊บ
ใจตอนนั้นมีเอกใจอะไรไหมคุณแม่แบบเอ๊ะมันแปลกนะเอ๊ะเป็นห่วงนะมีเอกใจไหมคะ
ก็มีเอกใจค่ะมีเพราะว่า แม่เห็นไม้เบสบอลที่มันหักครึ่ง พิงอยู่ตรงฝาผนังบ้าน
มีอยู่สองสามอันอันที่หักก็มีอันที่ไม่หักก็มีเอ่อเขาก็พูดบอกว่าเนี่ย
ไม้เบสบอลที่หักเนี่ยก็ตีพวกมันเนี่ยแหละแล้วก็เอ๊ะไม้เบสบอลนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม้มาก้านมะยม
เดี๋ยวตอนที่พูดนี่คุณแม่ได้ถามต่อไหมตียังไงตีใครบ้างแล้วเด็กเป็นยังไงได้คุยกันต่อไหมคะเรื่องไม้เบสบอล
แต่แม่เอกใจแล้วล่ะเอ๊ะไม้เบสบอลตีถึงหักได้นี่มันต้องขนาดไหน
เราก็เอกใจเหมือนกันก็ไม่ค่อยสบายใจเริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้วค่ะตอนนั้น
ตอนที่เขาพูดถึงเรื่องไม้เบสบอลเนี่ยเขาเขาพูดกับคุณแม่ด้วยน้ำเสียงแบบไหน

อารมณ์สบายสบายค่ะ อารมณ์แบบเราคุยกันปกติไงค่ะ
อืม ที่ที่บ้านเขามีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบ้างไหมคะคุณแม่
มีเลี้ยงหมาค่ะสามตัว

หมาปกติไม่บาดเจ็บอะไรเนอะ
ไม่บาดเจ็บหมาล่าเริงปกติค่ะเล่นได้
ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคืออยากรู้บรรยากาศทั้งหมดว่าแบบเอ๊

ทีนี้เอาขอเรื่องลูกชายคุณแม่ก่อนค่ะ
พอเอาล่ะให้น้องอยู่เริ่มต้นเรียนนะลูก
แล้วยังไงทำไมอยู่แค่สัปดาห์เดียวคะแม่
ก็เข้าไปวันแรกก็ยังไม่มีอะไร
ที่เท่าที่แม่น้องเล่าให้แม่ฟังนะคะ
พอวันที่สองน้องก็เริ่มโดนทำโทษเพราะว่าน้องท่องศัพท์ไม่ได้

มีครูคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของโรงเรียนไหม
ไม่มีค่ะน้องบอกว่าครู
มีคือคนที่ทำโทษ
คนที่เป็นครูก็คือคนเดียวนี่เลยค่ะ

แล้วครูที่ตอนแรกคุณแม่มาเจอวันนั้นล่ะคะไม่ได้

คุณครูที่มาสอนวันนั้นน่ะ

แต่ว่าคุณครูคนนั้นเขาไม่ได้มาทำโทษเด็กอะค่ะ

วันที่สองแล้วไปโดนวันไหนอีกไหมคะ
ก็วันที่สามที่สี่เรื่อยมาค่ะทุกวันค่ะ
ส่วนใหญ่ที่โดนจากทำผิดอะไรอะคะ
ส่วนใหญ่น้องบอกท่องศัพท์ไม่ได้

ศัพท์วันละยี่สิบคำยี่สิบถึงสามสิบคำอย่างนี้ค่ะแล้วน้องจำไม่ได้
รุนแรงที่สุดเนี่ยคือโดนอะไรคะแม่

แล้วก็โดนคุณครูแล้วก็เพื่อนรุมกันกระทืบอะค่ะ
เอ่อเพื่อนที่กระทืบเนี่ย

อย่างตอนที่เอาลูกชายไปส่งเนี่ยนะคะ
คือมีเด็กที่เรียนอยู่ก่อนแล้วด้วยใช่ไหมคะ มีค่ะมีรุ่นที่เขาเรียนอยู่ก่อนแล้วอะ อ่าแล้วก็
เหมือนเหมือนกับในรอบที่ลูกชายคุณแม่เข้าไปเหมือนกับเป็นเป็นคนใหม่คนเดียวป่ะคะ ใช่เป็นคนคนใหม่คนเดียวค่ะ อ่าแล้วก็รวมรวมแต่รวมรวมกันแล้ว

ในบ้านหลังนั้นเนี่ยราวสักสิบกว่าคน
อย่างนี้ใช่ไหมคะแม่จ๋า อ่าโดยที่น้องเนี่ยอายุน้อยกว่าคนอื่นที่เรียนมาก่อนไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะอายุไล่เลี่ยกันค่ะ แล้ว
เด็กที่เรียนมาก่อนเขาเขาเรียนมาก่อนสักกี่เดือนหรือว่าอยู่ก่อนหน้าสักกี่สัปดาห์คะ อันนี้แม่ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่า รู้แค่ว่าเขาเขาเรียนมาก่อนเราแต่เราไม่เคยไปถามเขาว่าเขาเรียนมานานเท่าไหร่ อ่าไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่ทีนี้ที่บอกว่าก็โดนตั้งแต่วันที่สองที่สามที่สี่
จากเริ่มจากไม้เบสบอลข้อหัวก็ไปเป็นเป็นมือเป็นเท้าแล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้ไอ้จังหวะที่ตอนที่โดนมือโดนเท้าเนี่ยเอาเท้าเลยก็แล้วกัน
ตอนที่โดนเท้าเนี่ยคือโดนหนักแค่ไหนคะ
ก็น้องนอนแผ่อยู่ที่พื้นนะคะแล้วก็ลุมลุมกันเลยอะค่ะ

ใช่ค่ะ คือน้องน้องเขาก็บอกนะว่ามีเพื่อนบางคนที่เขาไม่อยากทำ
แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่อยู่ก่อนในนั้นบอกว่า
เฮ้ยไม่ได้นะต้องทำมันเป็นธรรมเนียม
คือแล้วเวลาแล้วเวลาทำนี่คือแค่ไหนถึงหยุดคะแม่
ก็น้องกราบอะกราบบอกว่าพอแล้วกราบแล้วไหว้แล้วไหว้อีกอะ

โดนทุกวันค่ะตั้งแต่นับนับตั้งแต่วันที่สองลงมาค่ะ
พอวันที่สี่มาก็เริ่มหนักหนักแล้วค่ะวันที่สี่คือมีแผลแล้วค่ะ
ซึ่งในระหว่างนั้นแน่นอนเขาไม่ได้โทรหาคุณแม่เลยเพราะโทรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ก็ไม่ทราบเลยเพราะว่าตอนที่น้องไปเรียนได้สองวันแรก
โทรหาคุณครูบอกว่าแม่จะเข้าไปหานะ
ฝากให้คุณครูถามน้องหน่อยว่าอยากได้อะไรไหม
คุณครูบอกว่า เออแม่ซื้อของที่จะซื้อมาให้น้องได้เลยแล้วเดี๋ยวผมออกไปรับแม่ไม่ต้องเข้ามา

คุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอพักแวบเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจังหวะที่ไม่ไหวแล้วลูกคุณแม่ต้องตัดสินใจออกมาแล้ว
แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่คุณแม่ให้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเด็กคนอื่นแล้วก็คดีที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ทนายวรกรเดี๋ยวพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาว่าเอ๊ตกลงมันเป็นธรรมเนียมแบบนี้แล้วคนที่ร่วมทำร้าย

เรื่องทะเลาะกันอาจจะไม่มีนะครับ
อันนี้คือชัวร์แน่นอนว่าถ้าถ้าที่เนี่ยกดเหล็กเลย
คือถ้าต่อยกันคือเราไล่ออกทั้งคู่

และยิ่งการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยผมผมคิดว่าผมสั่งห้ามไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะมีนอกรอบหรืออะไรหรือเปล่า
อันนี้เราคือแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแผลเจออะไรเนี่ย
ก็คือเราต้องเรียกมาถามอยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไร
แต่น้องก็คือคุยกับน้องว่ามีใครทำอะไรไหม
เพราะว่าเล่นอะไรกันเราก็ถามอย่างนี้บอกผม
ผมวิ่งชนบันไดเขาก็ตอบผมแค่นี้นะครับ
หลังจากนั้นมันมีร่องรอยที่ช่องท้อง
ไม่มีครับผมเป็นคนอาบน้ำให้น้องก่อนวันที่จะไปส่งโรงพยาบาลวันอังคาร
ตรงนี้ไม่มีรอยช้ำอะไรเลยครับ
มีแค่ตรงด้านหลังที่ที่น้องบวมนี่ไม่รู้ว่าเกิดจาก
นะครับ เราได้แจ้งพ่อแม่น้องเขาไหมฮะ
คือน้องบอกกับเราบอกว่าพี่พี่อย่าโทรบอกพ่อพ่อผมได้ไหม

ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผมรู้เรื่องนี้เขาต้องเอาผมออกได้เลยผมก็คงไม่ได้เรียน
เราก็เลยเนาะด้วยความที่เด็กขอร้องเราเราก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
เพราะเราก็รอรอผลแพทย์นะครับรอพอรอผลแพทย์ว่าน้องมีอาการอะไรหนักไหม
ถ้าเกิดว่ามันหนักเราก็ต้องโทรแจ้งผู้ปกครองเขาอยู่แล้วนะครับ
พ่อแม่เขาสงสัยว่าเอ๊ะโรงเรียนเรามีการทุบตีเด็กเนาะ
คือเราถามว่าผมทุบตีเด็กไหมผมไม่เคยทุบตีเด็กอยู่แล้วแต่ถ้าตีก้นผมตี
เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนให้สิทธิ์เราเองแล้วเราก็ได้แจ้งแจ้งอยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าน้องมีการทำผิดตาม
ตามสิ่งที่เราคุยกับเขาเนอะเราเราก็คือเราก็จะตีแค่ก้น
อาจจะมีลามไปถึงถึงต้นขาบ้างนิดหน่อยเพราะว่าจังหวะที่ไม้มันลง
เราก็อาจจะคอนโทนไม่ได้ นะครับก็คือจะมีกฎในเช่นโกหกหรือด่า
คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเราก็จะเรียกมาตี แต่น้องแดนไม่มีการแบบเตะต่อยไม่มี
ผมผมจะทำทำไมล่ะครับ คือคือเราเลี้ยงเนี่ยมันก็เหมือนน้องเนาะ
แต่ถ้าเกิดถามว่าเด็กมันเล่นกันเองวิ่งไปเตะกันอะไรกันอันนี้เราไม่ทราบ
แต่ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปต่อยเลยเด็กอะไรอย่างนี้
แล้วผมจะมีเรื่องกับเด็กทำไมอะครับ โอ้โหผมเสียใจมาก ตกใจไหมพี่
ทุกวันนี้ผมนอนได้ไม่เกินสองชั่วโมง อันนี้คือคำพูดให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะ
คุณคุณแม่แม่ก้อยจ๋ายังอยู่กับเรานะคะ ค่ะแม่คะแวบเดียวเดี๋ยวขอมาถามทนายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ค่ะ
ทนายวรกรค่ะเท่าที่ฟังคุณแม่ก่อนสมมุติถ้าสู้คดีกันเนี่ยนะคะ
มันมีบางประโยคที่เมื่อสักครู่นี้เจ้าของเรียนพูดเอาไว้เช่นแบบก็บอกคุณพ่อคุณแม่ไว้แล้วนะว่ามันจะมีแบบนี้
เมื่อสักครู่นี้คุณแม่ก้อยก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าอะเห็นไม้เบสบอลก็มีพูดออกมาให้ฟังเหมือนกันบอกอันนี้แหละใช้ตี
แต่ทีนี้ ถ้าเป็นไปตามแค่ที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้อาตีก้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ ครูบาอาจารย์นะถ้าตีแบบ สั่งสอนหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่รุนแรงหรอก
อันนี้ ไม้เป็นบอลหักนี่ก็ ไม่ธรรมดาแล้ว อันนี้มันเจตนาฆ่าแล้วผมว่า
คุณเอาไม้เบสบอลไปตีคนจนไม้เบสบอลหักนี่กระดูกกระเดิกหักนะ ทีนี้ถ้าสมมติเรายังไม่ได้พูดถึงกรณีน้องชายแดนเนี่ยนะคะ
แต่เราพูดถึงกรณีโดยทั่วไปถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่เอาลูกไปเข้าเรียนแล้วแล้วเกิดเด็กโดนทำโทษแล้วคุณพ่อคุณแม่จะมาเอาผิดทีหลังได้ไหม
หรือว่าเจ้าของเรียนจะอ้างได้บอกว่าเอาผมบอกไว้แล้วไงว่าใช้วิธีแบบนี้
ก็เมื่อกี้ พอครูตีแล้วก็ลูกศิษย์ลุม ลูกศิษย์ก็บอกว่าเฮ้ยบางคนบอกไม่อยากตี อืมอ่า
ต้องไปกดเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนทำโทษ ก็แปลว่าใครทำอะก็คือเจ้าของเรียนไปวางกฎ ใช่ไหม อ่า อืม อืม
ค่ะ ก็เป็นเจ้าของเรียนเป็นคนสั่ง เจ้าของเรียนต้องรับผิดชอบ
คือถือเป็นข้อตกลงได้ไหมในการทำโทษ ไม่ได้ อืมเดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงกรณีโดนลุมลุมกระทืบนะคะ
ยังพูดรุมกระทืบเอาแค่สมมุติใช้ไม้เบสบอลตีก้นก่อนอะอันนี้เอาผิดได้ไหม

เวลาสู้กัน อ่า อ่าค่ะ ตีขนาดไหนอะตีเบาๆอย่างเงี้ย หรือว่า ต้องดูว่าตีตีเบาๆแปะแปะแปะก็ไม่มีปัญหาอะไร
คือ เอามาอ้างลำบากถ้าถึงกับบาดเจ็บ

มันเป็น คดีอาญาอยู่แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ทำอยู่แล้วต่อให้

อ่าทีนี้ในกรณีที่คุณแม่ก้อยเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ

เกิดกับ น้องที่เสียชีวิตจริงเหมือนกับที่ลูกชายคุณแม่เขาโดนเนี่ยนะคะ
เด็ก โดนด้วยไหมคดีอาญา
เด็กนะถ้าเขาถูกบังคับให้ต้องทำนะ
ก็คือเขาเขาเขาไม่ทำเขาก็โดนทำร้ายอย่างเงี้ยนะ
เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาตัวเขารอด

แต่ว่าเจตนาเขา ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำแต่เขาถูกบังคับ
แต่นั้นก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยว่าถูกบังคับให้ทำจริง
ใช่ แต่ยังไงเด็กสารก็ไม่ลงอะ ไม่ใช่แบบ
สารโดยมากก็จะจะแค่ดูเหตุผลเจตนามากกว่านะ
เพราะเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่สารให้โอกาส
เพราะเด็กไม่ใช่คือง่ายว่าถ้าไม่ผิดจริงไม่รุนแรงจริงสารไม่ลงหรอก

ลูกชายเล่าไหมว่าตอนจังหวะที่ให้ลุมกระทืบลูกชายคุณแม่เนี่ย
คือเด็กเหล่านั้นที่เป็นจะเรียกว่ารุ่นพี่คือไปอยู่ก่อนเนี่ยนะคะ
คือถูกสั่งให้กระทืบหรือเหมือนกับยังไง
เป็นวัฒนธรรมกรูกันเข้ามาก็ปฏิบัติกันอย่างนี้อยู่แล้ว

ก็เหมือนเป็นอัตโนมัติอะค่ะพอพอนั่นเขาก็ลุมลุมกันเลยค่ะไม่ต้องรอว่าเฮ้ยลุมเลยอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องรอครูสั่งอะค่ะ ตอนนั้นครู
ครูอาจารย์อยู่ไหมฮะหรือว่าแม่ แม่แม่ยายเมียเขาอยู่ไหม อยู่ค่ะ
อยู่ ทุกคนค่ะลูกชายลูกอยู่ทุกคนเลยค่ะตอนที่ฮะ
ลูกชายบอกว่าแม่แม่เขาเมียเขาก็อยู่แล้วก็ไม่ได้สนใจกับเหตุการณ์
คือแบบว่าก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปไอ้พวกนี้จะลุมกระทืบก็ลุมไป
เจ้าของแม่ยายกับเมียก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปค่ะไม่ได้สนใจ

คุณมีหน้าที่ต้องดูแลเด็ก คุณต้องปกป้องเด็ก
แต่คุณเห็นเด็กถูกทำร้าย คุณไปปกป้องคุณก็ผิด เจตนาร่วมกัน
ตอนที่ลุมกระทืบลูกคุณแม่เนี่ยครูเนี่ยลุมด้วยไหม

แล้วคนอื่นเนี่ยเหมือนก็ถึงครูเนี่ยถึงกับออกคำสั่งก่อนไหม
หรือว่าทุกคนกรูกันเข้ามาเองคะ

แล้วที่คุณแม่บอกว่ามีมีเด็กบางคนที่ไม่อยากทำด้วยใช่ไหมคะ

แล้วแล้วเขายังไงเขาสั่งเฮ้ยมามาด้วยกันหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะก็รุ่นพี่เขาเป็นคนสั่งค่ะ เอ่อที่เด็ก อืม
เด็กที่โตกว่าหน่อยเขาก็เป็นคนสั่งว่าไม่ได้มันต้องทำเป็นธรรมเนียม
ใช้คำเหล่านี้ใช่ไหมใช้คำว่ามันเป็นธรรมเนียมอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แม่ยายและภรรยาอยู่ด้วย

ตั้งแต่แรกได้ยินตอนที่ทำโทษได้ยินตอนที่สั่งเห็นตอนที่ถูกรุมกระทืบกันคืออยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วเวลาเด็กมันถูกทำร้ายมันก็ไม่ได้เงียบอะค่ะเด็กมันก็ร้องร้องเพราะมันเจ็บ
ยังไงก็ต้องได้ยินอยู่แล้วค่ะบ้านไม่ได้ใหญ่โตแบบถึงขนาดไม่ได้ยินอะไรเลย
ที่บอกว่าอยู่ด้วยนี่คืออยู่ในห้องเดียวกันที่มองแล้วเห็นไหมคะคุณแม่

แล้วแล้วเอาเอาเรื่องลูกชายคุณแม่ก่อนนะคะแล้วเรื่องลูกชายคุณแม่เนี่ยสุดท้ายแล้วน้องจังหวะอะไรยังไงถึงตัดสินใจหนีคะ
ก็คืนก่อนที่จะหนีก็โดนโดนโดนไปเยอะค่ะคือโดนถีบโดนถีบเข้าที่ท้องโดนคุณครูถีบเข้าที่ท้อง
ให้น้องล้มลงค่ะแล้วก็เพื่อนก็ช่วยกันลุมพอลุมเสร็จปุ๊บลูกชายดิ้นหลุดออกมาได้
ก็โดนไปลากกลับมาอีกแล้วคุณครูก็บอกว่าลากมันกลับเข้ามาเดี๋ยวคนอื่นเห็น
ก็ก็มา ก็มาทำร้ายน้องต่อค่ะ
แม่คะน้องเล่าให้ฟังไหมว่าตลอดระยะเวลาน้องอยู่ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งใช่ไหมคะ

มีโดนค่ะก่อนที่ลูกชายจะโดนน้อง ลูกชายเห็นน้องชายแดนโดนทุกวันอยู่แล้วค่ะ

ข่าวเพราะว่าน้องชายแดนเรียนตั้งแต่อายุสิบสองอะ
ค่ะ คือคือต้องเข้ามาก่อนเป็นปีแล้วน่าจะเป็นปี อ๋อใช่ใช่ใช่เออใช่

ใช่ทีนี้ตอนที่ลูกคุณแม่เข้าไปเนี่ยเอ่อ
เด็กเนี่ยที่โดนเนี่ยนะคะที่โดนทำโทษหรือโดนรุมกระทืบเนี่ย
คือโดนอยู่แค่บางคนซ้ำคนหรือว่าเวียนกันโดนคะ
เท่าที่แม่ฟังลูกชายเล่ามีน้องชายแดนกับลูกชายแม่โดน
แล้วก็คนอื่นอีกหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจค่ะ
เพราะว่าเห็นน้องบอกว่าใครที่โดนก็จะโดนอยู่เรื่อยอะค่ะ
ลูกชายแม่กับน้องชายแดนได้คุยกันเยอะไหมคะ
ไม่ค่อยได้คุยค่ะเพราะว่าน้องเพิ่งไปได้ไม่กี่วัน
ก็ยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ค่ะ อ่า
คุณแม่จังหวะที่ลูกชายคุณแม่ตัดสินใจหนีออกมาเนี่ย
ทำยังไงทำไมถึงหนีออกมาได้คะ
ก็วันนั้นหลังจากไปฟิตเน็ตกลับมาแล้วก็โดนขู่ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะจัดหนักกว่าเดิม
ค่ะน้องก็เลยคิดว่าที่ผ่านมาก็หนักพอแล้ว
ถ้าวันนี้อยู่ต่อต้องตายแน่น้องก็เลยคิดว่าต้องหนีอะค่ะ
ก็พอดีช่วงเวลาที่เขาทานข้าวกัน
น้องก็เลยออกออกข้างรั้วค่ะหนีออกข้างรั้
ไม่ได้ออกทางหน้าบ้านเพราะว่าถ้าออกทางหน้าบ้านมันจะมองเห็นค่ะ
คุณแม่ที่น้องจะโดนบอกว่าจัดหนักคืนนั้นเนี่ยน้องไปทำอะไรเหรอคะ

เหรอคะแล้วน้องเล่าให้ฟังไหมว่าเวลาชายแดนโดนเนี่ยชายแดนโดนเพราะอะไรคะ

คุณแม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรไว้หมดแล้วใช่ไหมคะ
แจ้งความแล้วค่ะแล้วก็มีผลตรวจร่างกายตรวจไว้ค่ะ
เพราะว่าน้องมีรอยฟกช้ำทั่วตัวค่ะ ค่ะ
คุณอาการที่น้องเป็นมากสุดคืออะไรคะแม่
ก็มีถลอกที่ข้อศอกเพราะว่าโดนลากค่ะ
โดนลากแล้วก็ ตามตัวจะเป็นรอยเขียวเหมือนโดนทุบโดนกระทืบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตามตัวแล้วก็ตามหน้าแข้งตามขาแล้วก็ที่ใบหน้าค่ะ
แม่แม่คะน้องเล่าถึงเรื่องของชายแดนยังไงบ้างคะ
เท่าที่พอเห็นว่าเกิดเหตุนี้ขึ้นเป็นข่าวว่าชายแดนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
น้องเล่าให้ฟังยังไงบ้างเกี่ยวกับน้องชายแดนคะ เอ่อน้องบอกว่าน้องชายแดนอะ
โดนทุกวันโดนอย่างนี้ทุกวันโดนกระทืบโดนอะไรอย่างนี้ทุกวัน
ค่ะแล้วก็ตอนที่น้องหนีออกมาน้องก็บอกกับแม่บอกว่าแม่มันมีไอ้ตัวเล็กอยู่ข้างในอีกคนนึงนะ
ที่โดนทุกวันเลยหนูสงสารมันแต่หนูไม่รู้จะช่วยยังไงจะชวนมันออกหนี
คือจะชวนมันหนีมาด้วยเราก็ก็กลัวพ่อแม่เขาว่าว่าไปชวนลูกเขาหนี อืม
ก็เลยแล้วจะติดต่อกับพ่อแม่เขาเราก็ไม่รู้จัก
ค่ะ คือน้องพูดน้องพูดอยู่ค่ะว่ามีคนที่ถูกกระทำอยู่ในนั้นอีกคนนึง
แล้วตอนที่เราไปแจ้งความได้ได้เอ่ยถึงน้องชายแดนไหมว่า
ก็โดน มีเด็กถูกกระทำเหมือนกัน
ตอนตอนที่แจ้งไม่ไม่ได้บอกค่ะเพราะว่า เรามุ่งประเด็นไปที่ที่ ลูกชายบาดเจ็บ
แล้วตอนนั้นที่ไปแจ้งความเนี่ยตำรวจเขาทำอะไรบ้างอะ
เขาได้ไปดูพื้นที่ไปเรียกมาสอบอะไรไหมฮะ

ยังยังไม่ได้ไปดูพื้นที่ค่ะแค่พอพอแม่ไปแจ้งความ
แล้วพอดีผลตรวจร่างกายมันอยู่อีกอำเภอหนึ่งเพราะว่า
วันที่ไปตรวจร่างกายคุณตาเป็นคนพาน้องไป
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าต้องต้องเอาผลตรวจร่างกายมาจากโรงพยาบาลอำเภอก่อนนะ
ก็จะประสานให้ให้สพพื้นที่เขาเอามาให้
มันก็เลยใช้เวลานิดนึงกว่าพอกว่าเอกสารตัวนี้จะมาถึงค่ะ
ลูกคุณแม่เนี่ยออกมาจากออกมานานแม่น้องชายแดนถึงตาย

เกือบเดือนนานนะ นานนะ
คุณแม่คะทางตำรวจเนี่ยทางตำรวจเนี่ยสอบคดี
ซึ่งเป็นของลูกชายคุณแม่จากตัวคุณแม่ไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ทีนี้เริ่มมีการเรียกผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวของเด็กคนอื่น
ไปไปเพื่อสอบในคดีน้องชายแดนยังคะ
ได้ข่าวว่ามีค่ะมีมีสอบผู้ปกครองคนอื่นด้วยเหมือนกันค่ะ
ของเด็กที่ออกไปก่อนนะคะ ค่ะ
มีเด็กที่ออกมาก่อนโดยที่แบบเพราะว่าทนไม่ไหวแบบนี้
หลายคนไหมคุณแม่เท่าที่คุณแม่ทราบ

ซึ่งมาจากการหนีออกมาทั้งหมดไหมคะ
ก็มีแบบว่าเขาผู้ปกครองไปรับกลับ
อย่างเงี้ยค่ะมีเพราะว่าวันที่น้อง พาน้องไปมอบตัวเรียนอะ
มีมีน้องอีกคนนึงออกวันนั้นพอดี
คือมีคนออกแล้วมีแล้วลูกชายก็เข้าไปวันนั้นพอดี
สภาพเขาเป็นยังไงคะ สงสัยว่าออกทำไมคะ
สภาพเขาเป็นไงคะเอาเท่าที่ตาคุณแม่เห็นนะคะ
แม่

เพราะว่าเราเห็นว่าเด็กออก

ใช่ค่ะก็ปกติเขาก็เดินก้มหลังปกติค่ะ

ไม่มีรอยฟกช้ำถลอกอะไรให้แม่เห็นเนาะ
แม่ก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันค่ะ

คุณแม่ทีนี้คดีของลูกชายคุณแม่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะ

ตำรวจเขาก็พอดีช่วงที่ขอเอกสารจากโรงพยาบาลอะ

แล้วพอดีโทรศัพท์แม่มีปัญหาเขาก็เลยโทรติดต่อแม่ไม่ได้
พอดีมีข่าวน้องชายแดนขึ้นมาแม่ก็เลยโทรย้อนกลับไปกับร้อยเวรที่เขารับเรื่องอ่า ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยก็รอรอแม่ติดต่อมาอยู่เพราะว่าแม่เหมือนแม่ขาดการติดต่อไปเพราะว่าโทรศัพท์เราใช้ไม่ได้ช่วงนึง อ่าคุณแม่ขอสั้นๆอีกสองคำถาม
คำถามหนึ่งก็คือว่าไม้เบสบอลในบ้านเขาอะมีเยอะไหมคะ ที่แม่เห็นวันนั้น
มีประมาณน่าจะสามอันสามอันค่ะ
ลูกชายคุณแม่เห็นแบบที่เขาอาศัยอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะ
แม่ไม่ได้ถามน้องค่ะไม่ไม่ได้ถามอ่า

ค่ะแต่น้องบอกว่ามีมีพวกมีอาวุธปืนพวกดาบสมุไรอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ค่ะ

เคยค่ะน้องบอกว่าใช้เอามาขู่ขู่ค่ะเขาบอกเนี่ยมีดเต็มบ้านเนี่ย
อะไรประมาณเนี้ยค่ะคือแบบไม่รอดหรอกอะไรประมาณเนี้ย
ที่บอกว่าเอามาขู่เคยเคยเอามาเหมือนกับเอามาจี้เอามาชี้หน้าอะไรแบบนี้ไหม
ไม่นะคะเพราะว่าน้องไม่ได้บอกว่าเอามาชี้หน้า
หรือว่าอะไรเขาคงขู่ด้วยคำพูดอ่า
แม่จ๋าขอคำถามสุดท้ายคือในข่าวมันมันมีบางข่าวที่เขียนบอกว่า
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นอะไรอะเขาเป็นองค์พ่อปู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้จากเขาไหมคะ
ได้ยินค่ะเขาบอกว่าถ้า ถ้าใครทำผิดอะไรหรือว่า เอ่อทำไม่ดีอะไรเขาจะรู้หมด
ค่ะเขาบอกกับน้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็พูดอย่างนี้กับเด็กทุกคนด้วยป่ะคะ
พูดอย่างเงี้ยด้วยกันหมดทุกคนนะคะ แล้วเขาเคยมีจังหวะที่เขามีมีองค์ไหนมาลงที่ตัวเขาไหมคะ
น้องยังไม่เคยเห็นนะคะ อ่าเอาละค่ะคุณแม่ค่ะข้อมูลที่คุณแม่ให้เป็นประโยชน์มากเลย
ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับแม้กระทั่งตัวลูกชายคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะคุณแม่ขอบคุณสำหรับตอนนี้นะคะ ค่ะ
คะ สวัสดีค่ะ อะเดี๋ยวพักกันสักครู่ดิฉันมีประเด็นเพียบเลยที่ได้จากคุณแม่ทนายวรกรไม่ว่าจะเป็นตัวครู เด็ก
แม่ยายภรรยานะคะสักครู่ค่ะ ทั้งหมดสักครู่ค่ะ เป็นประเด็นข้อกฎหมายหมด
คุณผู้ชมคะ เวลาที่เหลือเรื่องข้อกฎหมาย

ใช่ไหมคะไม่ยาก อยู่แล้วอ่าไม่ยากอยู่แล้วแต่ทีนี้ในแง่ของการสู้คดี เต็มเต็มอยู่แล้ว
อย่างประเด็นที่บอกไปบอกว่าถ้ามันเป็นข้อตกลง
ที่พ่อแม่เด็กรับทราบอยู่แล้วอันนี้ถือว่าก็เกินอยู่ดี
ก็เกินข้อตกลงที่แจ้งเขาไว้อยู่ดี
ถามว่าคุณไปตีเขาบาดเจ็บ

กระดูกหักแตกล้าวมีเลือดออกเนี่ย

เอาแค่ก้นช้ำก่อนแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลย

พ่อแม่ยังเอาผิดโรงเรียนหรือครูแบบนี้ได้ไหมคะ?

มาอ้างบอกเอาตกลงไว้แล้วบอกไว้แล้ว
ใครจะรู้ว่าคุณจะไปตีเอาไม้เป็นบอลไปตีเขาอย่างนั้น
เนี่ยเขาก็คิดว่าคุณก็ตีแปะแปะแปะแปะใส่สอนเด็ก
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีน้ำหนักที่จะที่จะพ้นผิดได้

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ทนายวรกรถามคุณแม่

ในขณะที่เด็กหรือว่าสามีเขาก็ทำ กับเด็กตีเด็ก

คุณมีหน้าที่ต้องดูแลเด็ก

ผิดเท่ากันกับเจ้าของเรือไหม เท่ากัน

ถ้าสมมุติเกิดเอ่ยปากห้าม

มีความผิดแต่ตามกฎหมายเนี่ย

สารก็จะคือคุมประพฤติหรืออะไรต่าง
หรือว่าให้มีการชดใช้ค่าเสียหายกับผู้เสียหาย
หรือว่ามีการเยียวยาอะไรอย่างนี้
เพราะเด็กคือสารจะมองถึงอนาคตเด็กเป็นเกณฑ์ว่า

ถ้าเราไปทำร้ายอีกคนหนึ่งเข้าไปเนี่ย

ฉะนั้นศาลจะมองว่าโอเค

มีองค์ใดก็แล้วแต่อันนี้เอาไปสู้คดี
ได้ไหม ว่า อ่ายังไงคะ ไม่ได้ ไม่ได้ถ้างั้นใครก็อ้างทุกคนเนี่ย คือเรียนเรียนจะใช้ใช้ใช้มิติที่ว่า เขาอาจจะมี

เชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างนี้

เพื่อให้โทษน้อยลงว่าทำไปเพราะ ทำไปเพราะเข้าใจผิด ศาลไม่ฟัง

มันก็มีหลายคดีดังที่เคยเกิดขึ้นแล้วผู้กระทำมีมีความเจ็บป่วยทางจิตเนี่ยนะคะ
ลักษณะคือยังไงก็มีโทษถูกไหมคะ

ยังไงก็สารก็ต้องมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง
เพื่อสกัดกั้นหรือไม่ให้คนนี้กระทำอีก
อืมทีนี้ในกรณีถ้าเราฟังจากกรณีน้องชายแดน
ดูเหมือนว่า เด็กอาจจะทน นะคะ อันนี้ไม่สามารถ เอาไปใช้อะไรต่อกัน
สู้คดีได้เลยใช่ไหมว่าเด็กก็อดทนมาขนาดนี้แล้ว
แสดงว่าก็ยอมรับวิธีปฏิบัติแบบนี้ ยอมที่จะอยู่ในระบบแบบนี้
มันไม่เกี่ยว คุณไม่มีสิทธิ์ไปตีไปทำร้ายเขา ไม่มีเลยนะ
กฎหมายไม่ได้ให้สิทธิ์คุณเลย อืม เขาทนก็ไม่ได้แปลว่า เขายอมรับ
อ่าในทางคดีเคยมีการสู้แบบนี้ไหมคะบอกโอ๊ยก็ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ไม่เห็นว่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย การทำร้ายคนมันผิดอยู่แล้ว
ก็ตีใครตีใครแล้วก็บอกเฮ้ยเขายอมทุกวันอะ อืม เพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่มีอะไร
ซับซ้อนไม่มีซับซ้อนผิดอยู่แล้วเจตนาฆ่าโดยเจตนาอยู่
ตกลง ข้อหามันจะไปเป็นลักษณะไหนคะ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ต้องถึงกับอะไรนะที่เขาเคยไต่ตองไว้ก่อนอะไรขนาดนั้นไหมคะ?
ไต่ตองนี่ก็คือคือไต่ตองนี่หวังที่จะคิดว่าจะฆ่า
อันนี้เขาคงไม่ได้คิดที่จะมีเจตนาที่จะฆ่าเลย
แต่ คือไต่ตองเลยว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอาปืนไปยิงมันอะไรเงี้ย
ใช่ไหมเตรียมการไว้ล่วงหน้า
แต่อันนี้เขาก็ทำทุกวัน คือเจตนาที่จะทำร้าย
แต่การทำร้ายเขามันรุนแรงถึงตาย
ก็เป็นเจตนาฆ่าโดยเจตนา ทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ถ้าเดินทางมาถึงจุดนี้ถ้ามีท่านะคะถ้ามีการรับสารภาพแล้วก็แบบเหมือนกับให้ความร่วมมือทุกอย่างเนี่ย
มันจะมีผลต่อการลดโทษไหมคะหรือว่าอันนี้มันจะเข้ารักษณะว่า
ไม่ได้รับสารภาพแต่ว่าเหมือนกับจำนวนด้วยหลักฐาน

อันนี้นะพยานรู้เห็นเต็มเลย
ทั้งแม่น้องคนเมื่อกี้ก็เป็นพยาน
แล้วเขาแจ้งความไว้ก่อนหน้านั้นด้วย
ความจริงตำรวจน่าจะเข้าไปดูก่อนหน้าจะไม่เกิดขึ้นเรื่องนี้นะ
ทุกคนเป็นพยานหมดเด็กที่กระทั่งเด็กที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด

เพราะว่ายังไงก็ไม่รอด

พ่อแม่มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายนะ
กำลังจะถามว่าแล้วอันนี้คือแพ่งก็คือ

เรียกเลยได้เต็มเต็ม

คุณใช้จ่ายยังไงอะไรยังไง

คือตอนนี้สภาพจิตใจครอบครัวคงไม่ได้นึกถึงอะไร

อันนี้พอเห็นพอเห็นแล้วว่า

มีเด็กเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
เด็กก็รู้ก็อยู่ก็รู้ว่าเป็นแบบไหน

ถ้าพิสูจน์การกระทำได้ว่าผิดจริง

อ้างอะไรไม่ได้ ทำร้ายคือทำร้ายใช่ไหมคะ ไม่ได้ ทำร้าย

ไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้อาญาแผ่นดิน
แบบเออฉันฉันยอมเขาเองแหละ

ขอบคุณมากเลยค่ะมานั่งช่วยกันสัมภาษณ์ด้วยนะคะ

คุณผู้ชมตามข่าวอื่นได้อีกนะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้ถามตรงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ